คุณผู้ชมคะพอพูดถึงเรื่องของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
กับลูกบ้านเราก็ต้องเข้าใจว่าเออเวลาที่ลูกบ้านมีปัญหาอะไรเนาะ
ก็จะไปหาผู้ใหญ่บ้านไปหาผู้ช่วยผู้ใหญ่
ก็คอยเป็นเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาคอยดูแลลูกบ้านนั่นแหละ
แต่เหตุการณ์นี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบีบคอลูกบ้านค่ะ
บีบแล้วด่าด้วยคำหยาบคายด้วยนะ
คุณผู้ชมเรื่องอะไรลองดูในคลิปนี้ค่ะ
แต่เป็นผู้ช่วยผู้อะไรแบบนี้หนูไม่รักหนูรักไม่ได้
เอาตำรวจมา ได้ได้ยอมคุยยอมรับ
อันนี้ยอมรับแต่เป็นผู้ผู้ช่วย

หนูอยากหนูรับไม่ได้

บีบคอกันยังไงไม่ใช่
โคตรพ่อโคตรแม่นะไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่แก่โคตรพ่อโคตรแม่พวกฉัน มันสมควร ไอ้นายังมึงนี่
นี่ค่ะคนนี้ค่ะที่บีบคอแฟนหนูค่ะ นี่แหละค่ะคลิปนี้นี่คือเขาถ่ายเอาไว้นะ

แล้วก็บอกในโพสต์ด้วยบอกว่าเรื่องมีอยู่ว่าผมเห็นเขา
จุดประทัดหรือว่าพวกลูกบอลน่ะแล้วผมก็จุด
ตามสักพักมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลูกบ้าน
อีกคนนึงเดินมาต่อยผมจนล้มทั้งยืนแล้วคนที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่
เนี่ยนะเอามือมาบีบคอผมแฟนผมเนี่ยบอกว่าทำไมถึงทำ

อยากจะขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นถึงระดับผู้นำชุมชนเนี่ย

เบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมเจ้าของคลิปเขาก็บอกว่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาบีบคอลูกบ้านแล้วด่า

ลูกบ้านจุดระเบิดปิงปองในงานลอยกระทง
ตรงทางเข้าโรงเรียนบ้านอ้อไพรค่ะ
อันนี้อยู่ที่โนนไทยของโคราชนะ
แล้วสองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าฉันเนี่ยไปเปิดร้านขายลูกชิ้น
แล้วก็ขายกระทงฝั่งผัวเนี่ยก็จุดระเบิดปิงปองนัดหนึ่ง
และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่บ้านอ้อเหนือก็คือ
ผู้ช่วยเจือชนะจอหอหรือว่าผู้ช่วยขาว
เดินเข้ามาหาผัวฉันเลยมาพร้อมกับลูกบ้านอีกคนนึง
ชื่อว่าในโถ้ยในทงชัยเชิดนอกอะ
แล้วคนที่ชกหน้าผัวฉันเนี่ยก็คือลูกบ้านนี่แหละนายทงชัย
ส่วนผู้ช่วยเหรอบีบคอผัวฉัน
ฉันก็เลยพยายามให้ปล่อยปล่อยปล่อยผัวฉันเดี๋ยวนี้
แต่ผู้ช่วยก็ด่าด้วยถ้อยคำแบบหยาบคล้าย
จริงผัวฉันก็ยอมรับผิดนะไอ้ที่จุดระเบิดปิงปอง
แต่ทำไมเรื่องแค่นี้เตือนกันดีก่อนได้ไหม
ทำไมต้องมาต่อยทำไมต้องมาทำร้ายร่างกายเลย
แล้วหลังจากเกิดเหตุผัวก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลโนนไทย
ไปแจ้งความกับตำรวจสพนไทยไม่ยอม
ผู้ชมจะเอาเรื่องฟังผัวเมียคู่นี้ค่ะ ต่อยเข้ากี่ครั้งครับ ต่อยครั้งเดียว แล้วพูดยังไงพูดอะไรไหมตอนบีบคอ พูด ว่าเป็นอะไรทำอะไรผมก็บอกว่าเอาคนอื่นยังจุดได้ทำไมผมจุดไม่ได้ผมก็จุดแค่ลูกเดียวผมไม่ได้ก่อกวนครับ แต่ผมไปจุดประทัดผมยอมรับผมผิดเนาะ แต่ว่าถ้ามาตักเตือนผมดีก็ได้พี่ไม่ต้องมานี่

เห็นว่าเป็นผู้นำแบบนี้จะมานำลูกบ้านแบบนี้
ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะได้ฟังผัวเมียไปแล้วใช่ไหม
ที่เป็นเจ้าของคลิปที่เป็นผู้เสียหายคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย
เราก็ต้องฟังทางฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยในเจือค่ะ
ก็ชี้แจงแบบนี้บอกว่าก็ตอนนั้นน่ะตอนเช้าเขามีแข่งเรืออีโปงเสร็จใช่ไหม
ก็เก็บของเตรียมจะจัดงานลอยกระทงตอนเย็นตอนค่ำไงได้ยินเสียงคนจุดระเบิดปิงปองดังสนั่นเลย
แล้วชาวบ้านเขาก็ตกใจกันทั้งงานทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่ตั้งใจจะไปตักเตือน
เพราะว่าเขาก็ประกาศแล้วไงห้ามเด็ดขาดเลยนะพวกประทัดระเบิดปิงปอง
ไม่คิดไงไม่คิดว่าลูกบ้านที่ไปด้วยในโถ้ยในโถ้ยทงชัยจะไปชกหน้าผัวเขา
แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาดกันผมเนี่ยห้ามทั้งสองฝ่ายแล้วผมไม่ได้บีบคอ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บอกแบบนี้นะผมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูกบ้าน
แล้วก็ผมก็ไม่รู้เรื่องการถ่ายคลิปโพสต์โซเชียลด้วยการทำแบบนี้
มันทำให้หมู่บ้านเราเสื่อมเสียชื่อเสียงผมยอมรับว่าผมอาจจะด่าหยาบคาย
ถ้อยคำรุนแรงแต่ผมไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย
นี่ค่ะลองฟังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหน่อยค่ะ
ผมก็ห้ามคนหนึ่งไว้ไอ้มือนี่ก็ห้ามฝั่งนี้คนสองคนอย่างเงี้ยครับ ทีนี้อันนี้ไอ้คนนี้มันก็จะยุบผมก็เลยมือนะค้ำคอไว้ นะครับเนาะทีนี้มันไปยุบตัวเก่าผมก็ต้องผมพูดไปหลายคำแหละนะตรงนี้คำพูดผมยอมรับพูดไปหลายคำแต่ว่า ส่วนหนึ่งคือ คือจากจากเนี่ยผมอยากให้เรื่องมันเรียบร้อย ผมกำลังเก็บของเพื่อเตรียมเพื่อให้งานมันจบไงครับ ครับ ครับ ครับ
โอ้โหทีนี้พอฟังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วใช่ไหม
ต้องถามผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่แล้วค่ะ
ผู้ใหญ่บุญมีผู้ใหญ่ว่ายังไงอะคะ
ผู้ใหญ่บอกแบบนี้การกระทำของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ทำตามหน้าที่นะแล้วประกาศเอาไว้ชัดเจนแล้วไงว่าห้ามจุดประทัด
ห้ามจุดระเบิดโดยเด็ดขาดแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ในเมื่อผู้ช่วยผู้ใหญ่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายแล้ว
เขาก็ไม่ได้บีบคอผู้ช่วยผู้ใหญ่บอกด้วยนะ
ว่าพร้อมจะให้ข้อมูลกับตำรวจเพื่อความเป็นธรรมของฝั่งตนเองเหมือนกันนะคะ